ท่านผู้ชมครับสนามเลือกตั้งผู้ว่ากทมเนี่ยติดตามจากไทยรัฐทีวีเนี่ยแหละฮะ
คือตอนเนี้ยเปิดรับสมัครแล้วก็หาเสียงกันมาได้เกือบหนึ่งเดือนแล้ว อืม
ทุกสำนักที่เขาสำรวจกันมานะฮะ
สอนท่านผู้ชมก่อนหน้านี้จะมีผู้ที่เขาบอกว่าตัดสินใจแล้ว
ตัดสินใจแล้วว่าจะเลือกใครแต่พอมาถึงวันนี้เนี่ยไม่น่าเชื่อนะครับ
คือผู้ที่เขาเคยตัดสินใจแล้วเนี่ยเออฟังนโยบายไปแล้วหรือยังไง
ตัวเลือกอาจจะมีมากขึ้นหรือเปล่าเขาบอกเขาขอถอยมาเป็นว่ายังไม่ตัดสินใจ
เปลี่ยนใจแล้วขอคิดดูก่อน ค่ะ มีอย่างนี้ด้วย ลองติดตามดูนะฮะ
ว่าคนกรุงเทพอยากได้ใครมาเป็นผู้ว่า
ซึ่งห่างจากอันดับสองพอประมาณ
ผลสำรวจออกมาตรงกันคือนายสุชัชวีสุวรรณสวี

พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง
มีชื่อของนางสาวรสนาโตศิตกูล

จำนวนของคนกรุงเทพที่ยังไม่ตัดสินใจเลือกตั้ง
ยังมีผู้ไม่ตัดสินใจอีกเยอะมาก
แต่นี่ก็เป็นเพียงผลสำรวจช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาเท่านั้น
ยังไม่เผยผลสำรวจครั้งล่าสุดออกมา
อันดับของทุกคนยังเป็นเช่นเดิม
แต่สัดส่วนที่ได้รับลดลงเกือบทั้งหมด
ยกเว้นนายสกลทีและนายวิโรธที่คะแนนเพิ่มขึ้น
โดยนายสกลทีจากร้อยละสิบจุดหนึ่งมาอยู่ที่ร้อยละสิบจุด
ขณะที่นายวิโรธลักษณะดิสรที่ยังรักษาแนวโน้มการเพิ่มขึ้นของกลุ่มคน
ตั้งใจจะเลือกที่เพิ่มขึ้นจากร้อยละ สองจุดห้า ในครั้งแรก
มาอยู่ที่ร้อยละ ห้าจุดห้า ในครั้งที่สองและร้อยละ ห้าจุดหก ในครั้งล่าสุด

พบความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติคือ

ยังไม่ตัดสินใจเพราะรอใกล้วันเลือกตั้ง
และกำลังสนใจเรื่องปัญหาปากท้องและเรื่องอื่นมากกว่า
และตอนนี้ติดตามข่าวสารข้อมูลอยู่
ในขณะที่กลุ่มคนเคยเลือกจำนวนมากเช่นกัน

คือร้อยละ สามสิบเจ็ดจุดสี่ ยังไม่ตัดสินใจ
สัดส่วนความนิยมของผู้สมัครคนอื่น

ไหลไปอยู่ในกลุ่มคนที่ยังไม่ตัดสินใจมากขึ้น
จึงขึ้นอยู่กับการแสดงวิสัยทัศน์ของผู้สมัครแต่ละคน
ที่จะสามารถตอบโจทย์ตรงใจประชาชนคนกรุงเทพ

เพราะกลุ่มตัวอย่างถึงร้อยละสี่สิบสอง

ช่วงโค้งสุดท้ายนั่นหมายความว่า
ทุกอย่างยังมีโอกาสพลิกล็อกได้ทุกเมื่อ
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน